เมื่อวานนี้เราเล่าให้ฟังเป็นเหตุสลดเลยที่ลูกชายก่อเหตุ
ยิงพ่อของตัวเองแบบ ไม่นับเลยอะรัวไม่ยั้งเลยนะคะ
แปดนัดไปถูกพ่อหกนัดเสียชีวิตคาที่นะคะ
ล่าสุดตำรวจจับตัวได้แล้วค่ะคุณผู้ชมหนีไปกบดานในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ปืนไว้ไหนปืน เอาไว้ไหน เอามากับอยู่ไหน อยู่ในรถ แต่บอกอย่าง ขึ้นนะขึ้นนะ ปืนมาไหม ปืนอยู่ไหน อยู่ในรถ โอ้ยอย่าขึ้นนะ เดี๋ยวโต๊ะนี้มั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่นี่ครับเดี๋ยวเจงก็ห้ากับไม่จับไม่จับนะครับนะ ไม่ไม่จับท่านจังหวัดสงขลานะเพราะว่าข้าบุป
บารี่มีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองด้วย
จับได้แล้วนะคุณผู้ชมค่ะชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช

ตำรวจสพศรีชนนำกำลังไปจับนายเสรีกุลดำรงวิวัฒน์ค่ะอายุหกสิบปี
ไปจับได้ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งที่อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
ช่วงสามทุ่มของเมื่อคืนนี้นะคะ
คือก่อเหตุใช้ปืนยิงพ่อแท้เสียชีวิตที่สงขลา
แล้วก็หนีไปกบดานที่อำเภอศรีชนนะคะ
ค้นในห้องเช่าก็ไปเจอกระเป๋าสัมภาระเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อเหตุนี่แหละค่ะ
ส่วนอาวุธปืนไปซ่อนอยู่ใต้เบาะรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องหากลับมาดำเนินคดีที่สภหาดใหญ่สงขลาทันทีนะคะ
พร้อมกับของกลางที่ใช้ก่อเหตุแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ด้วยค่ะ
เมื่อช่วงเช้าตำรวจสภหาดใหญ่ไปสอบเค้นนายเสรีผู้ต้องหานะคะ
ตำรวจบอกว่าแหมเวลาที่ไปไปสอบสวนผู้ต้องหาคนนี้ค่ะ
คือสอบสอบไปก็สะเทือนใจไปนะคุณนัทพงศ์
ตำรวจบอกว่าตลอดการซักถามเนี่ย
ผู้ต้องหาคนนี้ไม่เคยเอ่ยปากเรียกพ่อของตัวเองว่าพ่อเลยแม้แต่
เดียว เขาไม่เรียกพ่อนะเวลาพูดถึงพ่อแล้วเรียกว่าอะไร
จะพูดว่าเขาเขาเรียกพ่อว่าเขาตลอด
ไม่ได้พูดว่าพ่อถึงจะรับสารภาพ
แต่ผู้ต้องหาไม่ได้สำนึกผิดและบอกว่าจะไม่ไปขอขมาศพด้วยค่ะ
อันนี้เขาเมาหรือเขาอะไรอะไรยังไงไหม
คือคาดว่าไม่ได้เมานะแต่ตำรวจบอกว่าคือเขาเองเนี่ย
เขาบอกตอนยิงเขาก็ไม่เมานะเขาบอกไม่ได้เมา
กลับมาจากทำงานแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องอื่น
สาเหตุที่ทำให้อารมณ์ขึ้นเนี่ยก็เพราะว่าพ่อเนี่ยมาเปิดประตูช้า
พ่อเปิดประตู ช้าพ่อเปิดประตูช้าตรงนี้มันเป็นชนวน
แต่คาดว่ามันน่าจะมีเรียกว่าสิ่งที่มันก่อร่างมาตั้งเยอะแล้ว
มานานแล้วนะคะแต่พ่อมาเปิดประตูช้ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้
มันเกิดการทะเลาะกันขึ้นในครั้งนั้นนะคะ
แต่ก่อนหน้านี้มีปากเสียงกันมาตลอดแล้วเป็นการสะสมสะสมสะสมมาเรื่อย
สุดท้ายเนี่ยค่ะ ก็ปี๊ดแล้วก็ ยิงพ่อตัวเองในวันนั้นในที่สุดค่ะ
นี่ค่ะคือสิ่งที่ตำรวจเขาสะท้อนให้ฟังนะคะ
หลังแถลงข่าวเสร็จตำรวจคุมตัวนายเสรีกลับไปที่สภ.หาดใหญ่ทันทีนะคะ
ผู้ต้องหาไม่ประสงค์จะทำแผนก็ถูกดำเนินคดีสามข้อหานะคะ
ฆ่าบุพการีมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต
จะส่งฟ้องฝากขังต่อศาลจังหวัดสงขลาพรุ่งนี้รวมถึงคัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ
แล้วก็จะนำผู้ต้องหาส่งเรือนจำจังหวัดสงขลาทันที
คือนายเสรีเนี่ยหลังจากโดนจับก็ไม่ตอบคำถามหรือพูดถึงเรื่องนี้เลยนะคะ
แล้วดูสีหน้านะคะยังคงเรียบเฉยค่ะ
เป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ขัดแย้งกับพ่อมาโดยตลอดนะคะ ครับ